เป็นเรื่องหล่อนที่เกิดขึ้นข้างทางอีกแล้ว

อย่างเงี้ยไม่เห็นหรอก แต่สักพักสักพักนึงอะ เนี่ยน้องใบตองดูสิ มันเป็นทางโค้งใช่ไหม ไม่เห็นพอพอเราวงวงปั๊บ ชัดไหม ใช่คุณแล้วมันมืด
เลยแล้วทางก็เปลี่ยวคือไม่มีรถสวนมาเลยเห็นแวบเดียวเองนะ มันไวมาก นี่แต่เราโอ้โห มันไวมาก
ช้าแล้ววงกลมแดงมันมันเริ่มชัดแล้ว ใช่ครับ เออ ขนลุกเหมือนกันเนาะเอาจริงๆถ้าคุณขับคนเดียวอะผ่าน ไปอย่างนั้นอะขนลุกไหม
โอ้ยไม่ได้ขนลุกชูชันอย่างเดียวนะ อะไร

ใจคอไม่ค่อยดีตัวก็ต้องลุกขึ้นมา

เดี๋ยวเราไปสอบถามเจ้าของคลิปกันนะคะ

นี้ชื่อว่าคุณโนอาเขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เกิดขึ้นในช่วงวันฮาโลวีนสามสิบเอ็ดตุลา
มาณห้าทุ่มกว่าอันนี้เป็นเส้นทางแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรี
ซึ่งมีรถแค่คันเดียวคุณเห็นไหมที่เขาวิ่งตรงนั้นอะ
ตอนนั้นไม่มีเลยอะไม่เห็นรถสวนเลยไม่มีเลยเส้นทางมันได้
บรรยากาศมันก็ได้วันมันก็ได้เขาเลยทำยังไง
หยิบโทรศัพท์ออกมาเพื่อจะถ่ายคลิปเล่นว่าแบบแถวนี้น่ากลัวเนอะ
เออพอถ่ายปั๊บถึงโค้งที่เกิดเหตุตรงนี้
ปรากฏว่าเนี่ยลักษณะคล้ายเงาปริศนาใช่ไหมโผล่มาตรงไหนอะ
เจดีอัฐิอะ ใช่แล้วเขาบอกว่าเขามากันสามคนนะ อ๋อตรงนี้ไง
เออสามคนในรถอะเดินทางมาด้วยกันเห็นหมดเลยโอ้ทั้งสามคน
เห็นหมดเลยแล้วเขาบอกว่าเห็นคล้ายกันว่าน่าจะเป็นเงาของนางรำ
ถ้าลองสังเกตดูดีเงาจะมียอดแหลมคล้ายกับสวมชะดาอยู่บนศีรษะ
หรือว่ามันอาจจะเป็นแค่เงาของกิ่งไม้ไหม ไม่รู้อะ
เอาเป็นไปได้เป็นเงาของกิ่งไม้เห็นไหม อ๋อมันมีเงา
มันมีเหมือนกิ่งไม้ต้นไม้อะ
มันก็อาจจะเป็นไปได้ไงคุณ
แต่มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล

ไม่ไปหรอกครับ ค่ะก็ดีแล้วไม่ต้องไป
เอาเป็นว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกัน
เอามาให้ดูกันแบบนี้แหมน้องใบตอง

เอาก็ชวนคิดไงจะได้ให้ทุกคนตั้งสติดูไปพร้อม

กันมาเนี่ยไม่รู้เหรอว่านิสัยเป็นยังไงเนี่ย

ไม่ไปหรอก ขี้ขาดตาขาว
กลัวผีผมยอมรับผมคนกลัวผี